โดยโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแห่งทั่วประเทศค่ะ
ได้จัดงานเพื่อรำลึกและสะดุดีถึง
นายกัมพลวัชรพลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
บุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
เนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมของทุกปีเป็นวันกัมพลวัชรพลนะคะ
อย่างที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสิบหกบ้านนวลพลวงอำเภอลานกระบือ
จังหวัดกำแพงเพชรนางสาวสิริพรอิ่มสุขศรี
ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมคณะครูและนักเรียน
จัดพิธีวางพวงมาลาและกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของ
นายกัมพลวัชรพลเนื่องจากโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิด
ธันวาคมพร้อมทั้งเป็นวันครบรอบวันก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จากความตั้งใจของท่านที่ต้องการตอบแทนสังคม
ด้วยการให้โอกาสทางการศึกษากับเยาวชน
สร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบทขึ้น
สำหรับปีนี้นะคะโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสิบหกบ้านโนนพลวง
ได้รับรางวัลประเภทโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น
และรางวัลผู้บริหารดีเด่นด้วยนะคะ
ส่วนที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบแปด ห้วยคดสามัคคี
อำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี
นายขวัญชัยบารมีผู้อำนวยการโรงเรียน
และคณะครูนักเรียนได้ร่วมกันวางพวงมาลัย
เพื่อรำลึกถึงนายกัมพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
ปัจจุบันนั้นโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบแปด ห้วยคดสามัคคี

มีเด็กนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก
จำนวนทั้งหมดสองร้อยแปดคน
ซึ่งโรงเรียนได้จัดกิจกรรมรำลึกถึงคุณงามความดี
ของนายกัมพลวัชรพลอย่างต่อเนื่องทุกปีค่ะ
ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยแปดบ้านสำนักทองอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่จัดตั้งขึ้นใหม่
ในโอกาสเฉลิมฉลองร้อยปีชาตการในกัมพลวัชรพล
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
ทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนคือนายวันเพ็ญเสน่ห์พร้อมคณะครูนักเรียน
ได้วางพวงมาลัยหน้ารูปปั้นนายกัมพลวัชรพล
หลังจากนั้นได้กล่าวสะดุดีค่ะ
จากนั้นนะคะก็มีการร่วมกันทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูโรงเรียนและสนามโรงเรียนรอบๆด้วย
ปิดท้ายกันที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสิบสามบ้านพุม่วงอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ผู้อำนวยการนรัชดามณีนินผู้อำนวยการก็จัดกิจกรรมครบหนึ่งร้อยเอ็ดปีชาตการนายกำพลวัชรพล
โดยมีการวางพวงมาลัยบริเวณหน้ารูปปั้นพร้อมทั้งได้เล่าประวัติและคุณงามความดี
เพื่อสร้างความตระหนักและระลึกถึงรวมทั้งดำเนินรอยตามแบบอย่างของท่านสืบไป